สุพรรณบุรีกันต่อนะคะเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุสะเทือนขวัญ
คนร้ายบุกเข้าไปค่ะแล้วก็ใช้มีดเนี่ยไปกระหน่ำฟันชายอายุสี่สิบห้าปี
สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตคามุ้งอยู่ในบ้านเลยนะคะ
ตำรวจเองตั้งเป้าปมสังหารไว้ว่าเรื่องส่วนตัวค่ะ
ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีพร้อมแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายที่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ที่บ้านโพเขียวหมู่สี่
ตำบลทับตีเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นี่เป็นบ้านหลังเกิดเหตุนะคะเป็นบ้านไม้สองชั้น
จุดพบศพเนี่ยอยู่ใต้ถุนบ้านทีนี้บนเตียงนอนภายในมุ้งเนี่ย
พบศพนายไพรวันแก้วปานอายุสี่สิบห้าปี
คือสภาพศพเนี่ยนะคะสวมกางเกงในตัวเดียว
แล้วก็มีบาดแผลจากการถูกมีดฟันเข้าที่ลำคอหลายครั้ง
คือฟันจนคอเนี่ยเกือบขาดเลยค่ะใกล้ศพก็มีกองเลือดด้วย
ไปเจอรอยเท้านะคะเป็นรอยเท้าที่เหยียบติดเลือดเนี่ย
เป็นรอยนะคะเดินขึ้นไปบนบ้าน
ซึ่งรอยนี้ค่ะที่เห็นเนี่ยคาดว่าจะเป็นรอยเท้าของคนร้าย
ส่วนการชนะสูตรศพเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
ไปสอบถามนายสมคิดซึ่งเป็นน้องชายของผู้ตาย
เปิดเผยว่าพี่ชายมีอาชีพเป็นช่างเชื่อมอู่ต่อรถแห่งหนึ่ง
ผู้ที่พบศพคนแรกก็คือพ่อของผู้ตาย
คือเดินมาดูมาเขย่าที่มุ้งแต่ก็แปลกใจว่าทำไมนอนแน่นิ่ง
สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ทีนี้ก็กลับมานอนจุดเกิดเหตุแล้วค่ะแล้วก็มาเจอเป็นศพในตอนเช้า
สาเหตุนะคะคนในบ้านยังไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไร
ทีนี้ไปสอบถามนายเมตตาเรือเงินค่ะกู้ภัยสมาคมเนรแก้วสุพรรณบุรีก็บอกว่า
คือสภาพศพเนี่ยนะคะที่พบที่เจอเนี่ยเหมือนคนร้ายจับคอผู้เสียชีวิตให้เงยขึ้นมา
แล้วก็ใช้มีดกระหน่ำฟันไปหลายครั้งจนคอเกือบหลุด
ทีนี้พอเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุก็มีการกั้นพื้นที่เอาไว้
รอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเหตุนะคะ
ก็คือว่าถ้าไม่ติดกระดูกสันหลังคออาจจะหลุด

ก็คือลักษณะนี้คือช่วงบริเวณคอนี่สภาพเละหมดเลยนะครับ
ต้นที่รับแจ้งมาเนี่ยน่าจะประมาณตอนเจ็ดโมงเช้ากว่านะครับ

ทีนี้พอตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
มีการไปสอบปากคำคนในครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวจะสอบปากคำคนในครอบครัวให้หมดเลย
เบื้องต้นเนี่ยเขาคาดปมสังหารว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
และคนร้ายก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะตรวจพบรอยเท้าเดินขึ้นบันได

มิฉะนั้นอาจจะเข้าไปทำร้ายคนในบ้านอีกค่ะ
ซึ่งชุดสืบสวนก็จะลงพื้นที่สอบสวนเพิ่มเติม

แล้วก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ